คุณผู้ชมครับไปดูเหตุอุกอาจที่จังหวัดปทุมธานีค่ะแหมไม่แผ่วจริงๆคือเยาวชนสองกลุ่มนะคะเขาพกเอาวงอาวุธมีดต่างๆมาแม้กระทั่งระเบิดมาปากันสนั่นเมืองแบบนี้ลองดูคลิปหน่อยค่ะ
นี่คนทำเขาไม่เห็นหรือว่ามีน้องผู้หญิงอยู่เต็มไปหมดเลยอะ ใช่โอ้โห แล้วประเด็นคือฝั่งคนเจ็บเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นมัธยมอะคือยังใส่กางเกงขาสั้นใส่ชุดเครื่องแบบอยู่เลยทั้งชุดนักเรียนชุดพละต่างๆ พ่อค้า แม่ค้า แม่ เก่งเก่งกับ

เหตุการณ์ชุลมุนมากนะคะนี่คือภาพนาทีเกิดเหตุ
ภายหลังจากกลุ่มวัยรุ่นนะคะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนักเรียนสองสถาบันเนี่ย
ยกพวกทำร้ายกันคือชาวบ้านเขาก็เอือมระอามากกับเหตุการณ์นี้
ภาพนี้คือบริเวณท่ารถประจำทางของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบางปลอกอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีก็บันทึกภาพหลังเลิกเรียน
ย้ำว่าหลังเลิกเรียนนะคะของวันที่เก้าที่ผ่านมา
ประเด็นในคลิปเนี่ยเป็นกลุ่มนักเรียนสองฝ่ายนะคะ
เขาก็เหมือนกับกำลังรอเกาะกลุ่มรอที่จะกลับบ้านหรือว่ารอที่จะขึ้นรถ
แต่จู่ก็มีนักเรียนเนี่ยที่เป็นคู่ฝั่งคนก่อเหตุคู่กรณี
ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วก็ไล่ทำร้ายแบบนี้แหละค่ะ
อาวุธมีดครบมือไม้ต่างรวมทั้งปลาระเบิดตุ้มตุ้ม

ทีนี้ภายหลังเกิดเหตุค่ะผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไป
เพื่อที่จะไปพูดคุยกับพ่อค้านายต้นวัย สี่สิบแปด ปีที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าบริเวณนี้เกิดเหตุบ่อยมาก
เกือบทุกวันตั้งแต่เปิดเทอมมาเลย
นักเรียนมารอรถประจำทางก็จะมีกลุ่มคู่ก่อก่อเหตุที่เป็นเยาวชนด้วยนะ
ย้ำว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเยาวชนนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามแบบนี้แหละใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
อาวุธครบมือปลาระเบิดปังปังปังสนั่นแบบนี้
ชาวบ้านเอือมละอาเหลือเกินนะคะ
เช่นเดียวกันกับทางด้านของเจ้าของร้านอาหาร
คุณก้องแล้วก็คุณชมพู่สองสามีภรรยานะคะ
เขาก็ให้ปากคำเช่นเดียวกันเขาบอกว่า
จุดนี้เนี่ยเขากลัวมากเลยเพราะว่าเขาต้องอยู่กันแบบอย่างหวาดภาวะ
ไม่รู้ว่าตัวเขาเองจะโดนลูกหลงไหม
หรือว่าลูกค้าที่มานั่งทานอาหารที่ร้านจะบาดเจ็บโดนลูกหลงหรือเปล่า
กลัวมากกลัวว่าจะได้รับอันตราย
และที่สำคัญจุดนี้มีนักเรียนบ่อยด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะไล่เลียงหน่อยแล้วกันนะคะ
เขาก็วอนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างก็อยากจะให้ไล่เลียง
ไปจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีซะหรือว่ามีการตักเตือน
เพราะว่าไม่อยากจะให้ก่อเหตุรุนแรงแบบนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีความเสียหายเกิดขึ้น
ผู้ปกครองพ่อแม่นั่นคือจะเสียใจที่สุดค่ะ
ถึงกับมอเตอร์ไซค์อาวุธครบมือ นะมีดปืนระเบิดมาถึงก็ใส่กันตุ้มตั้มตุ้มตั้ม โอ้โหเด็กเด็กนักเรียนก็เยอะแยะ ก็หวาดกลัวกันนะฮะร้องไห้บางคนร้องไห้เนอะเด็กบางคนร้องไห้ ที่
เกิดเหตุแต่ละครั้งเนี่ยมันสร้างความเสียหายอะไรไงบ้างไหมฮะ ก็มีอะผมใช่เราอย่างอย่างผมทำ
เป็นร้านอาหารอยู่เนี่ยเด็กนักเรียนที่เขาดี
เห็นไหมล่ะคะชาวโบ้งชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ

ทีนี้ภายหลังเกิดเหตุค่ะทางด้านของพันตำรวจเอกณรงค์
ผู้กำกับการสภเมืองปฐุมธานี
ท่านบอกว่าภายหลังจากเกิดเหตุก็มีการส่งชุดสืบสวนลงไป
ตอนนี้ทราบแล้วนะคะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นสองสถาบัน
เป็นคู่อริกันหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบแน่ชัด
ทีนี้ภายหลังเกิดเหตุไปตำรวจก็มีการคุมตัวทั้งหมดเนี่ยมา
โรงพักแล้วก็ตรวจยึดมีดได้สี่เล่ม

ซึ่งเยาวชนที่ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ย
ก็คืออายุแบบยังน้อยอยู่เลยอะ

ใช่เขาก็คงจะมีการเชิญตัวผู้ปกครอง
แล้วก็สหวิชาชีพร่วมสอบปากคำอีกครั้ง
แล้วก็เดี๋ยวดำเนินการหามาตรการต่อไปด้วย